หนุ่มแกงส้มนะไม่ได้เป็นพระเอกใสอย่างที่หลายคนเห็น

ตัวจริงนี่นะร้ายใช่ย่อยจะเป็นเพราะอะไรนั้นติดตามสิคะ
ยังไงใส่มากเลยนะไปเมาส์
เขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนแล้วเขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้พูดเรื่องงานเขาก่อน

สำหรับหนุ่มชื่อชวนรับประทานพูดปุ๊บรู้ปั๊บเลยแกงส้มธนทัศน์นะคะ
ระยะหลังเนี่ยแกงส้มโดดมาจับงานแสดงจนมีผลงานหน้าจอถี่ยิบเลยทีเดียว
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเขาได้โอกาสหวนกลับมาเล่นละครเวทีฟอร์มยักษ์อย่างเรื่อง
ต้องมาปะทะกับนักแสดงรุ่นใหญ่ทั้งเซตนะคะ
ไม่เท่านั้นค่ะเรื่องนี้แกงส้มยังต้องพลิกบทบาท
เล่นร้ายแบบสุดตัวเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย
อ๋ออย่างนี้นี่เองที่เขาเมาส์ว่าไม่ใช่คนใสได้รับบทบาทใหม่ไง
ซึ่งโจทย์นี้เจ้าตัวก็ยอมรับค่ะว่าเป็นโอกาสที่ท้าทายในการทำงานมากอยู่
แล้วก็ตั้งใจมากที่จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะ
แม้ว่าที่ผ่านมาแกงส้มเองรับเล่นแต่บทหนุ่มจอมเทลนด์

แกงส้มว่าไงคะ
ใช่ครับกับละครทีลอดลายมังกร The Musical นะครับ
เป็นอีกหนึ่งละครเวทีฟอร์มยักษ์เหมือนกันนะครับ
เป็นหนึ่งบทที่ท้าทายมาก
อย่างตัวผมเนี่ยก็เล่นเป็นรุ่นหลานแล้ว
เป็นหลานที่แบบร้ายสุดคือโกงมากเลย
เรื่องนี้ยิ่งกว่าแบดคือเลวเลยครับผมนะฮะกับชาญชัย
คือคือค่อยขยับมาเรื่อยแล้วผมว่ามันท้าทายดี

ซึ่งยังไม่เคยเล่นละครเวทีที่เป็นพีเรียสแบบจริงจัง
ไม่ได้ไปคิดถึงผลลัพธ์นะว่าเฮ้ยคนจะรู้สึกยังไง
แต่เราทำเต็มที่กับทุกงานที่ได้รับนะ
เรารู้สึกว่าเราก็ทำการบ้านทำงานเต็มที่